คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสำคัญเรื่องของวัคซีนต้านโควิดสิบเก้านะคะ
ทีมข่าวของเราก็ยังติดตามอาการผู้ที่ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ไป
คือคนถามกันเกี่ยวกับเรื่องของอาการข้างเคียง ครับ
เป็นยังไงบ้างนะคะล็อตแรกที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
สามรายจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ารายทีมข่าวของเราไปถามอาการมาหลังจากฉีดวัคซีน
เพราะว่าวันที่สองแล้วนะคะก็ไม่มีใครมีอาการข้างเคียงอะไร
สองรายแรกอะค่ะมีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง
ทั้งนายนพัฒน์เอ็มอ่อนในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
และนางสาวปรานีนิดไข่ม่วงอสมตำบลนาดี
ส่วนอีกคนคือนางสาวประกัญญาหรือน้องเนสนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางน้ำจืด
ในอำเภอเมืองสมุทรสาครบอกว่าหลังฉีดมา ยี่สิบหก ชั่วโมงไม่มีอาการอะไร
จากข้อมูลของทางสาธารณสุขสำรวจเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่หลังฉีดร้อยละเจ็ดสิบจะมีอาการปวดที่ต้นแขนก็คือที่ฉีดนะคะ
ร้อยละสามสิบจะมีอาการอ่อนเพลีย ร้อยละสามสิบจะปวดหัว
ลักษณะประมาณนี้นะคะถ้าไม่มีอาการเหล่านี้เนี่ย
ก็ขอให้มั่นใจได้ว่า ปลอดภัยดีไม่มีอาการข้างเคียงใด
นางสาวปรานีนิตอสมตมนาดีอายุห้าสิบสอง
บอกว่าตั้งแต่ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานจนวันนี้ไม่มีอาการข้างเคียงเหมือนกัน
เธอบอกเธอไม่กังวลค่ะเพราะว่ามีคุณหมอมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลเธอตลอดนะคะ
การฉีดวัคซีนแน่นอนก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ดีกับตัวเธอและคนรอบข้าง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็สอบถามอาการอยู่ตลอดค่ะ
การฉีดวัคซีนที่มีมีคนทดสอบบอกว่าปวดบริเวณที่ฉีดไหมหรืออ่อนเพลียไหมปวดศีรษะไหมหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือไม่รู้สึกหนาวมีไข้หรือไม่ก็เรียนทางผู้ที่รับชมช่องทางนี้นะครับในอำเภอเมืองสมุทรสาครเมื่อรับ
การฉีด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ไปแล้วตอน สิบ โมง ณ ปัจจุบันก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้ว ไม่มีอาการ
ก็บอกว่าวันนี้ไม่มีอาการอะไรค่ะ
หลังจากฉีดครั้งแรกก็มีแค่ปวดแขนจุดที่ฉีดเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ มา รีวิวการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ
เมื่อวานวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ฉีดเข็มแรกไปนะคะ ก็จะมีอาการปวดแขนเล็กน้อยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะไม่มีอาการข้างเคียงใดๆเลยค่ะ
วันนี้ก็สบายดีนะคะ ไม่มีปวดแขนแล้วค่ะ
ของหนูนะคะ อยู่ในช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า
ถือว่าวัคซีนนะคะ มีผลข้างเคียงน้อยมากเลยนะคะ
แล้วก็นัดอีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้กระตุ้นภูมิ ให้

ท่านผู้ชมครับวันนี้ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเปิดแล้วนะครับ
เมืองจังหวัดสมุทรสาครกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับ
หลังจากการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยสามารถคุมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
พบว่าการซื้อขายก็คึกคักนะฮะผู้ซื้อผู้ขายพ่อค้าแม่ค้าแพร่กุ้ง
เมื่อรถบรรทุกสินค้ามาถึงเนี่ยนะหรือว่าคนมาซื้อมาถึงเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับต้องผ่านด่านตรงจุดคัดกรองก่อน
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายต่างนะฮะต้องมีใบรับรองของแพทย์
ผ่านการตรวจโควิดสิบเก้ามาแล้วด้วยนะฮะ
ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของตลาดกลางกุ้งอยู่แล้วนะครับ
จะได้รับการออกบัตรรับรองมาตรการที่เป็นมาตรฐานมีไว้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแสดงใบรับรองแพทย์นะครับ
แรงงานต่างด้าวที่มาทำงานต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ใส่อุปกรณ์ป้องกันทั้งถุงมือรองเท้าบูธผ้ายางกันเปื้อน
ตามมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดเอาไว้
ผู้ที่มาซื้อหรือนำกุ้งจากบ่อมาขายที่นี่
ต้องนั่งรอในบริเวณที่ที่จัดเตรียมไว้ให้
จะใช้ฉากกั้นเป็นช่องด้วยนะครับเพื่อเว้นระยะห่าง
ในบรรดาเจ้าของแพร่ต่างๆรู้สึกมีความดีใจมากๆ
หลังจากที่เราได้ปิดกันไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม

วันนี้ทุกคนต่างดีใจครับ
ราคากุ้งก็จะกลับมา ให้ชาวนาบ่อกุ้งนี่ได้อยู่ได้กันอีกครั้งครับ
ในแพร่นี้ผมไม่กลัวเท่าไหร่นะครับตัวข้าง
อกมากกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปเจอใครใครไปจากที่ไหนมามั่ง